คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่นครราชศรีมา
ชาวบ้านเขาบอกว่าตกใจมากเลยอะมีคนไปยืนอยู่ริมทางรถไฟ
อืม รถไฟแล่นผ่านไม่หลบด้วยอ้าวเดี๋ยวลองดูค่ะ
มันเป็นคนหรือหุ่นน่ะ แล้วเขายืนทำไมตรงไหน
เออ มันแปลกดีนะ โบกรถหรือเปล่า ไม่ มัน
แกยืนตั้งนานแล้วนะเนี่ยมันตกใจไง
อันตรายป่ะนี่ทำอะไรไม่ยืนดูเฉย
รถไฟ ราคาเซมิลี่มาสอง ถ่ายยาวไปเลย เซมิลี่ทีมพร้อมไหมคะ ถ่ายไปใกล้
นี่มันคืออะไร
คือถ้าคุณผู้ชมลองฟังเสียงในคลิปที่คุณผู้ชมดูไป
ก็เหมือนกับว่าเจ้าของคลิปเขาเชื่อว่าเป็นคนจริง
ว่ายืนอยู่ทำไมไม่หลบเลยจะอันตรายไหม
ไม้กั้นทางรถไฟก็มาแล้วกั้นแล้วแต่ไม่หลบเลย

รถไฟผ่านไปก็ยังอยู่ตรงนั้น
จุดตัดทางรถไฟทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหกสองนะคะที่จักราชนครราชสีมา
ค่ะ คุณผู้ชมคะ สุดท้ายแล้ว นี่คือหุ่นค่ะ ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนค่ะ คือเป็นหุ่นค่ะ ครับ หุ่นนะ ว่านิ่งเชียว
แต่ นี่เดี๋ยวลองดูด้านหน้า เออ
แต่พี่อุ๋ยแล้วทำไมต้องเอาหุ่นมาไว้ตรงนี้ล่ะคะ?
ต้องมาใกล้นี่แหละถึงจะรู้ว่าหุ่นใช่ไหม
แต่ดูไกลนี่คือใช่เลยนึกว่าคน
ก็เหมือนกับใส่เสื้อสะท้อนแสงสีเขียวหมวกขาวอย่างนี้เนาะ
ด้านหลังมันไม่รู้จริงดูไกลก็เหมือนคนจริงเนาะ
เขาอาจจะเอาไว้ตั้งสัญลักษณ์เห็นไหมเขาเขียนทางเบี่ยงซ้ายใช่ไหม

ใช่เหมือนกับเวลาป้อมจราจรแยกจราจรจะมีจ่าเฉย
แล้วก็อาจจะหาที่เก็บหรือเปล่า
เพราะตรงนี้เป็นทางข้ามรถไฟคงจะไม่ได้เบี่ยง
หรือว่าจะเบี่ยงซ้ายทางนี้เขาเลยอาจจะเบี่ยงซ้ายทางนี้เห็นไหม เขาก่อสร้างอะไร
สวยอีกแล้วพยายามจะหาคำตอบให้เขา
เขาอาจจะไม่รู้จะไปวางเก็บไว้ตรงไหนไง
ก็สร้างทางตรงนั้นเสร็จแล้ว
คนก็สงสัยว่าทำไมต้องเอาหุ่นมาวางตรงนี้

ถ้าคนเขาตกใจถ้ายังไงมันก็แหม

เมื่อกี้เข้าป่าเลยนะดูอยู่เมื่อกี้ ทุกผู้ชมครับ